สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอยู่ดีมีงานเข้า

ทุ่มงบประมาณสามล้านเกือบสามล้านบาท
ช่วยเหลือคนจนเหรอไม่ต้องช่วยเหลือคนจนฮะ
เป็นการช่วยเหลือคนในสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แจกระดับผู้บริหารผู้บริหารของสำนักงานเลขามีใครบ้าง
ก็ลุงตู่ลุงตู่ก็อยู่สำนักนี้
ลุงตู่บริหารสำนักนี้แจกผู้บริหารแจกลุงตู่และผู้บริหารรายอื่นๆ
เครื่องตีงบประมาณไปแล้วเนี่ยเกือบจะสามล้านบาท
เมื่อวานนี้ต้องแจงวุ่นชุนละมุนอุตลุดเหลือหลายจริงๆ
ท่านที่ปรึกษานายกฝ่ายข้าราชการประจำ ท่านณัฐริยาทวีวงศ์ต้องออกมาอธิบายเรื่องนี้ว่า
เป็นการซื้อตามวงรอบ
รอบอะไรอะ ค่ะต้องซื้อแจกอยู่แล้วต้องซื้อแจกผู้บริหารอยู่แล้ว

นี่ iPhone ตอนนี้มันคือ iPhone อะไรที่มันขายอยู่อะสิบสาม
ไอโฟน สิบสาม แล้วก็จัดงบประมาณไปซื้อของ iPhone เก่าไง
ไอโฟน สิบสอง แต่เป็นงบประมาณที่ต้องซื้อแจกผู้บริหารอยู่แล้ว
แจกใครบ้างแจกระดับผู้อำนวยการ

ฝ่ายที่ไม่ใช่ข้าราชการก็ต้องแจกด้วยฮะ
เป็นราคาที่ได้ต่ำกว่าราคากลาง
ราคากลางที่มีการควรจะมีการประมูล
ล้านแปดไอ้หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องน่ะสองล้านแปดแต่เนี่ยซื้อได้แค่สองล้านหกเอง

ถ้าเป็นระดับสเปคสูงก็แจกผู้บริหารระดับสูงไป
ก็แจกผู้บริหารที่ระดับต่ำลงมาหน่อยนะฮะ
แต่ไปไปมางานนี้มันมีงานงอก

งบสามล้านคุณทำอะไรได้อีกตั้งมากตั้งหมาย
ดังนั้นลุงตู่นายกรัฐมนตรีตีชิ่งแล้วฮะ
ลุงตู่ตีชิ่งนิ่งไม่เอาไม่รับหรอก
ต่อให้แจกลุงตู่ก็ไม่รับเพราะลุงตู่มีมือถือของลุงตู่อยู่แล้ว
เวลาเซลฟี่หล่อนั่นมือถือลุงตู่เอง
ไม่จำเป็นต้องรับเครื่องแจกจากใคร
เท่ากับว่าตอนนี้ลุงตู่ประกาศไว้แล้วว่าขอสละสิทธิ์
ไม่รับไอโฟนสิบสองงวดนี้นะฮะ
ผมชอบข้อความของคุณผู้ชมคนนี้

นึกถึงเด็กที่ไม่มีโทรศัพท์เรียนออนไลน์

แล้วเด็กบางคนไม่มีออนไลน์ไม่มีอินเตอร์เน็ต

แล้วหาหามือถือตัวเองไม่ได้ถ้ามือถือเก่าๆกระจอกกระจอก
แล้วเวลาเปลี่ยนให้แบบนี้ไอ้ของเก่าคืนกันไหมครับ
ทำข่าวเนี่ยฮะทำข่าวออกมาให้ดูหน่อย
เปลี่ยนมือถือแล้ว
ไอ้ของเก่าที่ให้ไปคืนทางราชการมา

ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
นะฮะแต่เหตุการณ์นี้ชาวเน็ตก็บอกอย่างที่ได้ได้อธิบายไปแล้วว่า
เด็กจะเรียนออนไลน์มือถือยังไม่มีจะใช้เลย

ประเทศไทยเราเป็นหนี้อย่าไปภูมิใจล่ะ
เราเป็นหนี้อยู่เก้าล้านล้านนะฮะ
งบประมาณแต่ละปีเนี่ยสามล้านล้าน
แต่นี่เราเป็นหนี้เก้าล้านล้านแล้ว
ลูกโตก็ยังใช้หนี้ไม่หมด
เดี๋ยวไม่พี่ยังไม่ทันเกิดเลยค่ะเป็นหนี้แล้ว อะไรฮะ
หนี้แล้วเหรอเนี่ยเราเป็นหนี้กันมากมายมหาศาลขนาดนี้
และผู้บริหารท่านก็ไม่ได้ยากจนข้นแขน

แต่ก็ไม่เข้าใจกระบวนการว่าทำไมต้องแจก

มีค่ามือถือค่าโทรศัพท์มี

ต้องใช้ส่งข่งส่งข่าวเรายังไม่ได้รับแจกเลย
แต่นี่คือสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้

ถือว่าเป็นเรื่องร้อนแรงมาก
คำสุดท้ายอย่าโกรธกันนะฮะลุงตู่ฮะ
อย่าใช้เงินสุรุยสุรายนั่นเงินกู
นั่นคือเงินงบประมาณของคุณนะใช่

แล้วคุณไปใช้แบบนี้เจ็บปวดหัวใจ
แล้วเราก็เป็นหนี้เกินเพดานหนี้แล้วด้วยนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยเคยเชียร์รัฐบาลสู้ตอนนี้รัฐบาลกู้กู้
อย่าอีกไม่อยากเชียร์คำว่ากู้และใจคอไม่ค่อยดีเลย